ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้ากันต่อหน่อยนะฮะ
เรื่องของสองผู้ต้องหารัฐธิล้างสมอง
ซึ่งไม่รู้ว่าไปพูดจาแบบไหนอะไรยังไง
ทำให้เหยื่อเนี่ยโอ้โหหลงเชื่อแบบสุดเลย ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการใช้วิธีทางจิตวิทยาใช่ไหม

โอ้โหเนี่ยแล้วคนจะหลงเชื่อได้ขนาดนี้เหรอ ค่ะ

ล่าสุดนะครับความคืบหน้านะครับ
ผู้ต้องหาสองคนที่ถูกควบคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ

ช่วงที่ตำรวจบุกเข้าไปช่วยเหลือเหยื่อห้าคน
ผู้ใหญ่สามเด็กสองตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ

Ngủ không em?

อ่าข้างล่าง ไป

เราต้องพาขึ้นเราต้องพาพี่ ว่ามีอะไรบ้างแล้ว

นี่ฮะสองคนนะครับที่ตำรวจไปคุมตัวเมื่อวานนี้

เป็นผู้ใหญ่สามแล้วก็เด็กสองนะฮะ
แล้วในเพชรนี่เป็นหนึ่งในสองผู้ต้องหานะครับ
นายตรี เพชรรัตน์ณเพชรอายุยี่สิบปีไม่ลวก
ที่ยอมรับสารภาพกับตำรวจว่า
เอาน้ำร้อนเนี่ย ไป ราด ไปลวกเขาด้วยนี่ฮะไปพาไปดู ดิ แปลงไหน

พยายามหาทางช่วยเหลือจนช่วยออกมาได้นะฮะ
ญาติของคนเจ็บเนี่ยเขาก็ติดต่อไปยังตำรวจนครบาน
บอกว่าเนี่ยทาง ญาติของเขาเนี่ย

ถูกทรมานหลายสิ่งหลายอย่าง

ก็สืบสวนจนรู้แล้วก็ ขอหมายสารมาตรวจค้น แล้วพอเข้าไปในห้องเนี่ยเจอจริงๆนะฮะ ค่ะ
โอ้โหนี่ครับ ท่านผู้ชมครับ ผู้ต้องหาสองคนนะฮะ หนึ่งในสองก็คือ
นายตรีเพชรรัฐคนนี้นะครับ หรือว่าในเพชรเนี่ยอายุยี่สิบปีนะครับ
ร่วมกันก่อเหตุทารุณกักขังผู้หญิงสามคนกับเด็กอีกสองคน
ผู้หญิงสามคนนี่เป็นอดีตพยาบาลทั้งสามคนเลยนะฮะเขาถูกหลอกมาร่วมลงทุนด้วย
แล้วก็เด็กอีกสองคนเนี่ยคือลูกของคุณไพรินนะครับอายุแค่สิบขวบกับหกขวบเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
แต่ผู้ชายคนเล็กเนี่ยถูกจับแต่งตัวให้เหมือนกับเด็กผู้หญิงนะครับตอนที่ไปช่วยได้นะครับ
ส่วนคนที่เป็นตัวการใหญ่นะที่เป็นคนสั่งนายตรีเพชรรัฐ
ก็คือนายฮารุฮาวังศรีนะอีกชื่อหนึ่งคือปาร์คซอยอน
อายุสามสิบเก้าปีนี่เขาเป็นสาวประเภทสองนะ ค่ะ
เวลาเจอใครเขาจะบอกว่าเขาเป็นอดีตหมอหญิงนะเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลี
บอกอีกหลายสิ่งหลายอย่าง เปลี่ยนชื่อมาหลายชื่อด้วย อืม ค่ะ
ของกลางที่เจอในห้องในคอนโดเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยแหละฮะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเนี่ย
มีหนังสือเดินทางมีไพ่ทาโร่ ภาพวาดเครื่องบูชา
เครื่องบูชาที่แสดงถึงการสักการะการคลั่งรัฐธิต่าง
เขียนยันด้วยดินสอเป็นรูปลักษณะคล้ายองค์พระพิคเนธ
มีข้อความเป็นลายมือของนายฮารุเป็นภาษาอังกฤษ
นะครับนี่กระดาษแผ่นนี้นะฮะเขียนด้วยดินสอนะครับ
ฝั่งขวามือจะเป็นชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะแต่ชื่อเหมือนองค์เทพต่าง
เลิศสุริยะพระพิคเนธปวรตรีศรีลักษมี นะมีข้อความคล้ายกับคำอวยพร
คือเกี่ยวกับความร่ำรวย ความมั่งคั่งเนี่ยพวกนี้นะฮะ ค่ะ
ตั้งไว้บนแท่นบูชาด้วยนะครับนี่ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าพวกนี้เนี่ยใช้วิธีไหนในการไปหลอกลวงเหยื่อเขา
แทบตายนะครับ คดีนี้อยู่ที่สอนอบวรมงคลนะฮะ
สืบสวนนครบานไปช่วยเหลือเหยื่อมาได้ ก็คุมตัวผู้ต้องหาสองคน
ไปส่งสอนอบวรมงคลตั้งแต่เมื่อวานนี้ นี่นายฮารุตัวการใหญ่กับนายตรีเพชรรัตน์นะฮะ
พฤติกรรมของนายฮารุเนี่ยเริ่มจากจะใช้ชื่อปลอมก่อนนะ
บอกว่าเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีนะชื่อปาร์คซอยอนนะฮะ
ชักชวนเหยื่อนะบุคคลต่างมาร่วมลงทุนนะฮะ
การลงทุนเนี่ยก็ลงทุนแบบหลักล้านนะครับอย่างสามคนนี้เป็นอดีตพยาบาล
รวมทั้งคุณไพรินที่มีลูกสองคนที่เพิ่งเลิกกับอดีตสามีได้สองปีกว่านะฮะ
ก็หลอกเข้ามาบอกมาร่วมลงทุนด้วยกันนี่ฮารุนะฮะนี่ฮารุนะ
บอกมาร่วมลงทุนด้วยกันแต่ความจริงแล้วเนี่ยหลอกเขาจนแบบ
เขาเอา เงินที่มีขาย ทรัพย์สินมาร่วมลงทุนกับฮารุเนี่ย
เป็นเงินรวมห้าล้านได้ ลงทุนไปลงทุนมาเนี่ย ค่ะ
พาเขามาอยู่ด้วยเนี่ยเกลี้ยกล่อมด้วยสารพัดวิธีทางจิตวิทยา
หรือว่ารัฐธิอะไรต่างเนี่ย บอกสามคนนี้ว่า นี่ตกลงที่ลงทุนด้วยกันเนี่ย
กลายเป็นว่าสามคนนี้เนี่ยก่อหนี้สร้างความเสียหายร้อยสี่สิบล้าน
แล้วตัวฮารุเนี่ยต้องเป็นคนแบบไปจ่ายหนี้แทนชำระหนี้แทนแบกรับหนี้แทน
เพราะฉะนั้นสามคนนี้ต้องทำงานใช้หนี้ด้วยการไปหาเงินมาให้ฮารุให้ได้
วันละหกหมื่นบาท หากทำไม่ได้ จะถูกลงโทษ ค่ะ
ด้วยการทำร้ายทรมานร่างกายต่างนานา แล้วทำร้ายไปถึงเด็กด้วย
เพราะว่าเหมือนกับเขามีเด็กเป็นโอ้โหเป็นตัวประกันเลยอะทีเนี้ย
เพราะว่าคุณไพรินเขามีลูกอยู่ด้วยสองคน ส่วนกลลวงในการชักชวนนะครับ
ก็จะเริ่มจากการแอบอ้างเรื่องการทำบุญวิปัสสนาบูชาพระเจ้า
กลุ่มผู้เสียหายก็จะเชื่อว่าเขาเป็นคนดีนะเป็นสายบุญ
ชักชวนให้มาร่วมลงทุนแล้วให้มาอยู่ด้วยกันแล้วทีนี้ก็เหมือนกับ
กลายเป็นเหมือนถูกล้างสมองไปเลยอะนะฮะสุดท้ายสามคนนี้
เจ้าหน้าที่ช่วยมาได้นะครับแต่ความจริงมันมีเคสอื่นอีกนะ ค่ะ
ที่ถึงขั้นไม่อาจจะไม่ถึงขั้นมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าถูกหลอกเงินไป
ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
มาร่วมสอบปากคำกับตำรวจด้วยนะครับที่สอนอบวรมงคลนะฮะ
เพื่อจะตรวจสอบว่าการกระทำของนายฮารุกับนายเพชรเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่
เพราะว่าเอาเขาไปกักขังหน่วงเหนียวอยู่นะฮะมีเด็กอีกสองคนด้วย
ตำรวจเปิดเผยกับข้อมูล เปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าจากการสอบปากคำนายฮารุ นายฮารุยังปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับ
คือถ้าให้การยอมรับก็รับเรื่องเดียว บอกว่าเป็นคนเทน้ำร้อนใส่ไพลิน
แต่ว่าการที่ไพรินไปตบหน้าลูกทั้งสองคนเนี่ยแล้วบอกว่าเขาเป็นคนสั่งเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้สั่ง แล้วไม่เคยหลอกชวนใครมาทำธุรกิจมาลงทุนด้วย
แค่เสนอไอเดียให้ฟัง ว่าเออให้ลองมาสายความสวยความงามอะไรบ้างไหม
เดี๋ยวจะลงทุนให้เนื่องจากเห็นว่าไพรินเนี่ยเขาเป็นพยาบาล
มีรายได้ไม่พอกับการดูแลลูกสองคน แล้วมีเพื่อนเป็นพยาบาลอีกสองคน
เขาอยากร่วมลงทุนเขาก็ไม่ได้หลอกเขาก็แค่เสนอไอเดียว่าเออ
จะลงทุนแบบไหนอะไรยังไงอันนี้ฮารุเขาอ้างนะ แต่ ในเพชร หรือ ว่าตรีเพชรรัตน์แสดงใช่ป่ะ แม่ตบ ทำไมอะ
นะฮะนี่ที่อยู่กับนายฮารุ น่าจะเป็นลูกน้องหรือว่าคนสนิทนี่แหละ
สารภาพ ตลอดข้อกล่าว หา นะครับ เพชรนี่บอกว่าเขาได้รับคำสั่งจากฮารุคุณแม่ถูก ใครสั่งให้ตบ อ้าว
ให้คอยดูแลควบคุมเหยื่อทั้งสามคนที่เป็นอดีตพยาบาล โดยบังคับให้ทั้งสามคน
ต้องไปตระเวนยืมเงินหรือว่าหาเงินให้ได้ ครั้งละหกหมื่นบาท
แต่ละครั้งให้เวลาภายในสี่สิบแปดชั่วโมง ก็ภายในสองวัน ค่ะ
เหมือนที่ครั้งหนึ่งคุณไพรินเคยส่งข้อความไปหาอดีตสามีใช่ไหม ที่บอกอะไรนะ
ล้มแล้ว ต้องการเงินหกหมื่นเนี่ย ใช่ อดีตสามีก็เคยช่วยไปให้เงินช่วยไป
สุดท้ายส่งข้อความมาอีกรอบบอกเละเลย แล้วทีเนี้ยถึงรู้ว่าโอ้โหถูกทำลงทำร้ายจนเนี่ย ค่ะ
ติดต่อตำรวจนครบานแล้วก็ไปช่วยออกมาได้ ทีนี้ถ้าเกิดครบสี่สิบแปดชั่วโมง
แล้วสามคนนี้แต่ละคนเนี่ยต้องไปหาเงินคนละหกหมื่นบาทถ้าหาไม่ได้
เพชรบอกว่าฮารุจะสั่งให้เพชรทำร้ายร่างกาย อ่าบางทีไปทำเด็กด้วยนะ ค่ะ
ไปตัดผมเด็กก็มี เอาน้ำร้อนเนี่ยไปราดตามตัวของแต่ละคนก็มีอย่างไพลินนี่ก็เคยโดนนะฮะ
คือเรียกว่า ทำขนาดไหนตำรวจถามเพชรบอกก็ทำจนกว่าฮารุเขาจะพอใจ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีพี่สาวกับแม่ของผู้ต้องหานะฮะเป็นพี่สาวของนายฮารุกับแม่ของเพชรนะครับ
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ นี่ นักข่าวก็พยายามสอบถาม นะ
ว่าเออเคยเห็นพฤติกรรมของทั้งสองคนเขาบ้างไหมว่าเป็นอะไรยังไง
ก่อนที่จะเป็นเรื่องเป็นราวถูกจับกุมเนี่ย แต่ญาติญาติเขาไม่ได้ตอบอะไรนะฮะ
ลูกไหมฮะ ไม่ค่ะ ครับวันนี้มาดูอะไรครับมาสอบถามอะไรเป็นพิเศษ มาธุระค่ะ มา ฮะ
มีโอกาสได้คุยกับลูกอะไรบ้างหรือยังครับคุณแม่ ลูกเคยบอกอะไรคุณแม่บ้างไหมครับ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ หลังจากมีการสอบปากคำญาติญาติเสร็จ
สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนเสร็จตำรวจคุมตัวนายฮารุกับนายเพชร
ออกจากห้องคุมขังของสอนอบวรมงคลนะครับ นี่ฮะเขาก็เอาผ้า
คลุมใบหน้ามาแต่อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะฮะ นี่ฮะ
มีช่วงหนึ่งผู้เสียหายเข้ามารอนะฮะ ผู้เสียหายที่ไม่ใช่
พยาบาลสามคนนะอดีตพยาบาลสามคนเนี่ยเป็นกรณีอื่นเนี่ยเขามารออยู่เลย
ตอนตำรวจคุมตัวลงมาเนี่ยโอ้โห มีจังหวะหนึ่ง
ผู้เสียหายจะเข้าไปหาผู้ต้องหาเลยนะฮะ จังหวะนี้นะฮะ
เห็นไหมคอยดูดูอยู่แล้วดูดูอยู่แล้ว ตำรวจจะคุมตัวไปฝากขัง
นี่ตำรวจต้องมาดึงไว้ก่อน ต้องมาดึงไว้ก่อน
คือตำรวจบอกไม่ได้ว่าปกป้องอะไรผู้ต้องหาหรอก เดี๋ยวมันจะเป็นคดีซ้อนคดี
มันเป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเกิดแหมไปพลาดพลั้งลงไม้ลงมืออะไรกันขึ้นมา
เขาแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายขึ้นมาก็จะยุ่งอีก วันนี้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาตลิ่งชันนะครับ
แจ้งสามข้อหาเบื้องต้นในขณะนี้นะครับนายฮารุกับนายเพชรนะฮะ
ก็คือความผิดทางเสรีภาพฝืนใจผู้อื่นหรือไม่ให้กระทำการผู้อื่น
สองทำร้ายร่างกายผู้อื่นสามข้อหาใช้บัตร เอ ที เอ็ม ผู้อื่น
ส่วนข้อหาเรื่องทารุณกรรมคาดว่าจะเข้าข่ายความผิดนะฮะ
เพราะมีการบังคับให้ผู้เสียหายทุบตีลูกนะ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยเรียกผู้ต้องหาว่าแม่
เรียกฮารุว่าแม่แล้วให้เรียกไพรินที่เป็นแม่เนี่ย ว่าคุณใช่ไหม

อ่าส่วนข้อหาการค้ามนุษย์เดี๋ยวต้องพิจารณาเพิ่มเติมว่าเข้าข่ายหรือไม่นะฮะ อืม
สามคนนี้เขาไม่ได้ชื่อไพรินเขาไม่ได้ชื่อพลอยหรือว่าไข่มุกกันนะ
ค่ะเพราะว่าให้เปลี่ยนชื่อแต่เหมือนกับว่ามันมีเอกสารจดหมายไง
เหมือนกับว่าแม่ตัวไพรินเซ็น ขายลูกให้กับตัวผู้ต้องหาใช้หนี้
ตรงนี้ที่ตำรวจบอกว่าจะขยายผลว่าเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยหรือเปล่า

ล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าหลังพนักงานสอบสวนนำ
ตัวนายฮารุกับนายตรีเพชรรัฐส่งฝากขังที่สารอาญาตลิ่งชัน
พร้อมคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะออกมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
วันนี้ปรากฏว่าทั้งคู่ไม่มีญาติมายื่นขอประกันตัวเลยนะฮะ
ขณะเดียวกันศาลท่านก็มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปคุมขังไว้ที่เรือนจำ

แล้วผู้เสียหายก็ยังมีอีกเยอะนะคะ
นับสิบคนนะคะที่เมื่อวานเล่าไป
ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ

เมื่อวานยังพูดกันอยู่เลยนะพี่อุ๋ยนะว่าเออเรื่องนี้มันแปลก

ตั้งแต่โอ้ยใช้หลักจิตวิทยา

ไปไปมามาเอ้าเป็นเรื่องของรัฐธิอะไรไปอีก

ที่บอกว่าทยอยเดินทางไปให้ข้อมูลกับตำรวจ

ตอนนี้อยู่ระหว่างประเมินว่ามูลค่าความเสียหายรวมแล้ว
จะเป็นมูลค่าการเงินเนี่ยเท่าไหร่กันแน่
บางคนก็หลักแสนบางคนก็หลักล้าน
ก็เป็นลักษณะถูกหลอกให้ไปลงทุน ครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของฮารุกันหน่อย
สื่อตั้งเลยว่าเป็นเจ้ารัฐธิ
เพราะว่าโอ้ยไปมาเหมือนเป็นเรื่องของรัฐธิอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมค่ะ
แต่คุณผู้ชมดูประวัตินายฮารุผู้ต้องหาคุณผู้ชมอาจจะยิ่งตกใจนะ

นายฮารุผู้ต้องหาคนนี้เคยทำงานกับยูนิเซฟ
ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนักวิจัยที่เกาหลีใต้และไทย
ทำธุรกิจเครื่องประดับออนไลน์
จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ ครับ
เคยเรียนแพทย์ทางเลือกแบบผสมที่เกาหลีใต้ แต่ไม่จบหลักสูตร
เคยเป็นผู้ช่วยแพทย์โรงพยาบาลจุฬาในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก
เป็นหมอดูไพ่ทาโร่ รับสอนพิเศษภาษาอังกฤษ
ดูประวัติเขาสิคะ แต่ นายฮารุคนนี้เปลี่ยนชื่อมาเยอะมากคุณผู้ชม ครับ
เท่าที่ตรวจพบณเวลานี้เปลี่ยนมาแล้วเก้าชื่อ
โอ้โหแล้วแต่ละชื่อคุณผู้ชมลองดู
พิษณุพีรพรวิพุทธ ธีรพัฒน์พีรพรวิพุทธ
พิชยาพีรพรวิพุธ อริสราเดชาสิริสกุล
ฮารุนางาสิริ เพชรพลอยแพรวาศรีโสภาสิริ
ยูราศรีโสภาสิริ เกษราหวังสิริ และฮารุหวังสิริ
ชื่ออย่างน้อยเท่าที่รู้ตอนนี้
ฮารุนี่เปลี่ยนมาสองรอบเลยนะ

ใช่ค่ะ แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
นายฮารุ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กระทำความผิดในพื้นที่สอนอทองหล่อ
ข้อหาช่อโกง แต่ตอนนั้นใช้ชื่อนายยูราศรีโสภาสิริครับ
เป็นบุคคลตามหมายจับของสารแขวงธนบุรี
ลงวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้อหาช่อโกงค่ะ

ใช่ค่ะ และวิธีการเข้าหาเหยื่อนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่านายฮารุ
จะบอกเหยื่อว่าตัวเองเนี่ยนะโปรไฟล์ดีมาก
บ้านมีฐานะนะแล้วเขาคุยดีคุยเก่งค่ะ
ดูเป็นมิตรมากอัธยาศัยดีมากแล้วเขาก็ดูภูมิฐานด้วยนะคะ
การเข้าหาเหยื่อแต่ละคนใช้หลักการเดียวกันคือ
จะหลอกให้ตายใจ พูดสารพัด ตีสนิทสารพัด
พอเหยื่อตายใจเชื่อใจก็ชวนให้มาลงทุนทำธุรกิจต่าง
ก็คือจะชวนมาลงทุนในธุรกิจที่เหยื่อสนใจค่ะ
สุดท้ายก็โกงเงินไปอ้างว่าไปต่างประเทศบ้าง
ล็อกช่องทางการติดต่อบ้าง
อย่างกรณีคุณไพรินเหยื่อรายล่าสุดที่ถูกหลอก

นายฮารุเข้าหาด้วยวิธีการดูดวงค่ะ
ไปดูดวงไพ่ทาโร่ให้ก็ใช้โอกาสที่คุณไพรินกำลังมีปัญหาชีวิต
หลอกล่อชักชวนเสนอตัวจะยื่นมือไปช่วย
คุณไพรินตายใจเชื่อใจสุดท้ายคุณไพรินตกเป็นเหยื่อ
สุดท้ายคุณไพรินผู้ที่เป็นเหยื่อ
คิดว่าตัวเองเป็นหนี้บุญคุณเป็นหนี้นายฮารุผู้ต้องหาด้วยซ้ำ
แล้วเนี่ยต้องใช้หนี้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท
คือความจริงเอาเงินทองของตัวเองเนี่ย
มาร่วมลงทุนกับฮารุแล้วถูกหลอกไปหมดแล้ว
ใช่แล้วฮารุบอกว่าเนี่ยก็ทำงาน ไม่ประสบความสำเร็จนะ กลายอยู่กัน กี่คนเนี่ย ทำอะไร
เป็นว่าเงินที่ลงทุนกันไปเนี่ยมันก่อนหนี้ทำให้เป็นหนี้หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
คือทางคุณไพรินกับเพื่อนก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณฮารุอีก
ใช่แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ย ทำงานไม่ดีเราทำงานไม่ดี ใครเป็น คนเล่น
เป็นความผิดของเราเองที่เป็นหนี้เลยต้องหาเงินมาใช้หนี้
คือคนอื่นเนี่ยถูกโกงก็ถูกโกงแล้วก็หนีไป
ค่ะอ่าก็พยายามตามหาตัวอยู่แต่คุณไพรินกับเพื่อนอีกสองสองคนเนี่ยเป็นสามคนอดีตพยาบาลเนี่ย
ถูกหลอกถูก สะกดจิตกล่อมประสาทหรือจะล้างสมองก็แล้วแต่
ให้มาอยู่ในห้องในคอนโดตรงนี้ ค่ะ
พร้อมกับลูกคุณไพรินสองคนซึ่งเป็นเด็กน้องก็มาอยู่กับแม่แหละ
แล้วสามคนนี้ ก็จะถูกบังคับให้ไปหาเงินมา คราวละหกหมื่นหกหมื่นหกหมื่น
เพื่อใช้หนี้ที่บอกว่าฉันใช้หนี้แทนเธอนะเธอทำเจ๊งเนี่ยร้อยสี่สิบล้านเนี่ย
เมื่อวานนี้ที่เล่าไปตัวเหยื่อทั้ง สามท่านนะคะยังบอกเลยว่าตัวเองผิดเอง ใครตดคะ
ตัวเองเอาน้ำร้อนลาดตัวเอง ตัวเองทำงานไม่ดีทำธุรกิจไม่สำเร็จ โอ้โห
จนเป็นหนี้ก็ต้องหาเงินใช้หนี้ไม่เอาผิดผู้ต้องหาไม่เอาเรื่องถึงขั้นนั้นเลยอะค่ะ
เพราะนี่ร่วมสองปีได้นะที่อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งถ้าจะหนีหรือจะแจ้งใครให้มาช่วยเนี่ย ค่ะ
มันทำได้ตั้งนานแล้วล่ะ แต่ทำไมเขาถึงแบบรู้สึกว่าโอ้โหเขาจะต้องอยู่กับฮารุ
ช่วยจนได้นะครับเป็นอดีตสามีนะฮะคุณพ่อของน้องทั้งสองคนนะครับท่านผู้ชมครับเราไปที่คอนโดที่
แล้วสอบสืบสวนนครบานไปช่วยออกมาได้เนี่ยนะครับ
คอนโดบอกว่าผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้ต้องหาทั้งสองคน
ไม่ใช่เจ้าของห้องในคอนโดนะครับเป็นแค่ผู้มาเช่านะฮะ
ขณะเดียวกันร้านกาแฟที่หน้าคอนโดบอกว่า
ตัวของนายฮารุเนี่ยเป็นลูกค้าประจำที่ร้านกาแฟนะ
เวลามานั่งกินกาแฟมาซื้อกาแฟเนี่ย
ชอบบอกว่าตัวเองเป็นหมออยู่สถานทูตสหรัฐ
แล้วบอกว่านายตรีเพชรรัฐเนี่ยนี่เป็น คนที่กำลังจะเข้าวงการ
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันเจ้าของร้านกาแฟยังบอกว่าเคยเห็นเหยื่อนะครับ
ที่เป็นผู้เสียหายทั้งสามคนลงมากับนายฮารุนะฮะ
ก่อนหน้านี้เหยื่อทั้งสามคนนี่เป็นผู้ที่ไว้ผมยาวหมดเลย
แต่มาพักหลัง เห็นลง มาเนี่ย ผม สั้นหมดแล้ว ตั้งแต่ช่วงต้นปีก็ผมสั้นหมดแล้ว ออกมา ออกมาชื่ออะไร ค่ะ ชื่ออะไร
พฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งของนายฮารุกับนายตรีเพชรรัตน์ก็คือ
ชอบนำสิ่งของมา บูชาพระพรหมที่หน้าคอนโดมาบ่อยมากใครร่วง
คือเฉลี่ยแล้วอาทิตย์นึงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งถึงสองครั้ง
บางทีมากกว่านั้นนี่นะฮะพระพรมที่คอนโดนะครับ
แต่ละครั้งก็จะมีของมาเส้นไหว้พวกผลไม้น้ำขนมคือเส้นไหว้เยอะมากอะ
ไหว้แต่ละครั้งคนที่อยู่ที่คอนโดบอกโอ้โหดูยิ่งใหญ่มากอะ
ในการมาไหว้พระพรมที่คอนโด อันนี้พฤติกรรมนายฮารุนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะตำรวจสนบวรมงคล
นำตัวนางสาวพลอยนามสมมุติอายุสามสิบสี่ปี
นางสาวไข่มุกนามสมมุติอายุสี่สิบแปดปี
เหยื่ออีกสองคนนะคะที่ถูกนายฮารุกักขังทารุณมาสอบปากคำ
ตำรวจคุยด้วยสี่ชั่วโมงกว่าเลยนะคะแล้วก็พาทั้งคู่ออกมาจากห้องสอบสวน
ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ
นักข่าวพอมีจังหวะได้ถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมอย่างไรกับตัวผู้เสียหายบ้าง
ผู้เสียหายสองรายนี้ตอบสั้นแค่ว่ายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรในเวลานี้
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เขาทำอะไรเราบ้าง เขาทำอะไรเราบ้างนะครับ ยังไม่สะดวกที่จะเล่าเลยค่ะ เขาเขาทำอะไร นี่นะคะ คุณผู้ชมคะเราได้คุยกับหนึ่งในผู้เสียหายที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับนายฮารุเพิ่มเติม
อันนี้คือผู้เสียหายรายอื่นแล้วนะคะ ครับ
เธอเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับนายฮารุแปดปีก่อน
นายฮารุเป็นลูกค้าที่ร้านอาหาร
แล้วเข้ามาสอนพิเศษภาษาอังกฤษให้กับลูกสาวเธอค่ะ
เธอไปเซ้งที่ดินของพี่สาวแถวตรอกเข้าสารราคาหนึ่งล้านบาท
แต่พอจ่ายเงินไปแล้ว ติดต่อนายฮารุไม่ได้อีกเลย
ยอมรับเลยว่านายฮารุ พูดจา เก่งโน้มน้าวเก่ง จนหลงเชื่อจนตกเป็น เหยื่อ แล้วก็ให้เรา ไปเซ้งที่ แล้วเขาก็ บอกว่าเป็น ที่ตรงเนี้ยเป็นของ พี่สาว เขา
ตอนนี้พอจับได้เนี่ยเธออยากจะถาม
อยากจะไปถามในฮารุจริงว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร
ก็อยากจะถามว่ามันทำแบบนี้ทำไม
มันสร้างความเดือดร้อนให้เราแล้วเงินมันไม่ใช่น้อยอะ
เงินมันไม่ใช่น้อยมันมาหลอกเราแบบนี้ทำไมมันเพื่ออะไร
ติดต่อไม่ได้เลยมันบล็อกโทรศัพท์มันอะไรเราหมดเลย
แต่พอหลังจากที่เราโดนแล้วเนี่ย
เราก็ไปถามเขาจะไปทำผมอยู่ร้านตรงข้ามเราร้านเราอะนะ
เพราะเขาจะเข้าร้านทำผมร้านนี้คือเขาจะมาแทบทุกวันเลยอะ

เขาก็บอกว่า เขาก็โดนเหมือนกัน
เมื่อตอนเย็นค่ะแม่น้องชายและอดีตสามีของนางสาวไพลินนามสมมติที่เป็นเหยื่อนะคะ
เข้าพบกับคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ขอให้ช่วยติดตามคดีแล้วก็อยากจะให้ดูสภาพจิตใจ ของตัวนางสาวไพลินและเด็กๆอะค่ะ
ลูกอีกสองคนนะคะ สภาพจิตใจสำคัญมากนะโดยเฉพาะเด็กนะคะ
อยากจะให้ช่วยดูจนกว่าเด็กจะฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตกันได้ตามปกติ
ทีนี้เมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าคาดว่านายฮารุ ใช้ทฤษฎี แก๊สไลติ้งในการ หลอกเหยื่อนะฮะ คอลลาเจนผมทำสองทำธุรกิจร่วมกัน
โดยเฉพาะ ทั้งสามคนที่อยู่ที่คอนโดนะครับที่เป็นอดีตพยาบาลนะครับ
วันนี้เราได้คุยกับนักจิตบำบัดนะครับบอกว่าทฤษฎีดังกล่าวเป็นการทำให้เหยื่อรู้สึกผิดซ้ำ
อย่างกรณีนายฮารุเนี่ยจะหลอกเหยื่อว่านี่ติดหนี้อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะ
แล้วจะบอกว่าตัวเองเนี่ยต้องขายรถขายบ้านขายที่เอาเงินมาช่วยชดใช้หนี้ให้
จนทำให้เหยื่อเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเขาผิด
นายฮารุนะฮะตัวตัวของนายฮารุนะครับทาง คุณหมอวัลลภนะฮะ บอกว่าเข้าข่ายพวกหลงตัวเองนะฮะ
ปั่นหัวโดยการเอาจุดอ่อนของเหยื่อมาขยี้
การที่คนคนหนึ่งจะเป็น gaslighting ได้เนี่ย เขาจะต้องศึกษาด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ?
ไม่ได้ศึกษาฮะมันเป็นมันเป็นจากจิตใจที่เคยถูกจับผิดมาตลอด
ไอ้คนที่เป็นผู้ทุกข์เนี่ยเป็นเหยื่อเนี่ยเป็นคนที่พูดเอง ก็ต้องรับผิดชอบเอง
เขาเองกับไอ้ผู้ที่ปั่นหัวเนี่ยกับเหมือนกับเป็นเหยื่อ
ต้องมาร่วมทุกข์ร่วม หายนะร่วมกับเหยื่อด้วย
เพราะฉะนั้นพอเกิดปัญหาขึ้นมาก็มาโทษเหยื่อละ
ว่าทั้งหมดเป็นเพราะใครอะ ใครไปพูดพูดใครไปทำเงี้ย
แล้วเธอจะลงโทษตัวเองเปล่าหรือฉันต้องลงโทษตัวเอง
แต่ถ้าจะใช้ทฤษฎีแบบนี้จริงเนี่ยนะฮะก็คือหลักจิตวิทยาเนี่ยในการหลอกลวงเหยื่อ
ล้างสมองเหยื่อเนี่ยตำรวจบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่ว่านายฮารุ
เคยไปอบรมเรื่อง หลักจิตวิทยาที่ไหนนะครับใครเป็นคนรูด
เดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมด้วยนะฮะ
เผื่อจะมีการขยายผลหรือว่าแจ้งข้อหาเพิ่ม
เพราะอยู่ดีไปพูดโน้มน้าวอย่างเดียวเนี่ย
มันอาจจะไม่สำเร็จมันอาจจะต้องมีการ
ไปเรียนหรือว่าไปเรียนรู้มาจากไหนอย่างไรนะครับ

ที่ผู้เสียหายถูกนายฮารุบังคับให้โพสต์รีวิวแล้วก็ขายสินค้า
เครื่องสำอางด้วยมีการถ่ายรูปคู่กับดาราชื่อดังอีกหลายคน
ก่อนจะถูกบังคับให้ตัดผมสั้นด้วยนะฮะนี่เป็นเหยื่อที่ถูกจับอยู่ที่คอนโดนะ
ที่ถูกกักขังนวงเหนียวอยู่ ชุดที่ว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็น พลอยไข่มุกไพลินเนี่ย
เพื่อโพสต์ขายสินค้า
คงถูกล้างสมองว่าต้องขายสินค้าเพื่อใช้หนี้ นี่เห็นไหมฮะ
ตั้งแต่โต๊ะไม้ยันหม้อทอดไร้น้ำมันอะ ขายหมดอะ ค่ะ

ของในเพชรนะฮะ ซึ่งก็ตรงกับที่ทางไพลินส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือจากอดีตสามีนะครับ
เพื่อขายของ เพราะตอนที่เธอส่งข้อความมาหาอดีตสามีเนี่ย
หลังจากที่หายเงียบกันไปตอนที่เลิกกันแล้วบอกว่า อ่าตอนนี้ก็มีช่องทางแล้วมี หนทางแล้ว อ่า อืมค่ะ
หลังเธอก็ทักมาหาบอกช่วยซื้อของหน่อย หาเงินให้หน่อยหกโมงหกหมื่นสุดท้ายก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไปช่วยกันมา
แบบนี้ต้องขยายผลเพิ่มนะคะมีผู้เสียหายรายอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่ตำรวจบอกว่าให้ไปแจ้งความดำเนินคดีมันก็ต่างกรรมต่างวาระนะคะ